คุณผู้ชมมันมีหลากหลายรูปแบบทั้งทางธรรมชาติทั้งที่เราปลุกเสกขึ้นมา
บ่วงนาคบาทหรือบ่วงงูกินหาง
เป็นของขลังหายากที่เขาเชื่อกันว่าผู้ครอบครองจะมั่งคั่ง
น่ากลัวนะแต่นี่คืองูกินหางจริง

นี่คืองูกินหางจริงแล้วนี่คือสุดยอด

ที่หายากมากนะคะ
สำหรับคนที่เขาเชื่อนะมีความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง
หรือเรียกอีก ชื่อนึงก็ คือบ่วงนัก ขบาท จึงเปล่ง ปลั่ง ราคาได้น้

ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
มันมีหลากหลายรูปแบบพูดถึงเครื่องรางของขลังแล้วแต่ที่เห็นอยู่นี่นะ
เขามีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่านี่คือสุดยอดเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณเด่น
เรื่องของโชคลาภและป้องกันภัยและมีกินไม่มีอด
บ้างก็ว่าใช้กันสัตว์มีพิษนะเป็นของมงคลนะ แล้วแต่ความเชื่อนะ
ต้องบอกว่าการเกิดบ่วงนักขบาทเนี่ยนะเป็นวิธีที่มันผิดธรรมชาติ
ใช่ไหมมันเกิดจากการที่งูมันกินหางตัวเองแล้วตายพอมันตายแล้วมันแข็ง
คือคุณลองคิดดูถ้าหากงูมันกินตัวเองเข้าไปพอมันรู้สึกมันจะค่อยขย่อนมาก
เหมือนเวลางูมันกินอะไรแล้วมันไปต่อไม่ได้มันจะขย่อนออกมา
คำถามคือไอ้สัตว์ประเภทนี้งูเนี่ยมันไม่รู้ตัวเหรอมันกัดมันกินตัวเอง
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่ากรณีที่งูป่วยใกล้ตายเนี่ย
มันจะมีพฤติกรรมการควบคุมการสั่งการตัวเองไม่ได้
อาจจะกินเข้าไปแล้วตายได้ อาจจะเกิดจากที่ว่ามันป่วย
คือพอมันกินเข้าไปแล้วกัดเข้าไปแล้วมันตายในสภาพนั้น
มันก็เลยแข็งและค้างอยู่แบบนี้มันไม่ได้คายหางมันออกมา
ไม่ได้เออเนี่ยแล้วเห็นไหมมันจมเขี้ยวไปแล้ว
คาอยู่แบบนั้นแล้วก็ตายไปครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถามว่ามันมีความเกิดขึ้นได้ไหมในสัตว์มันเกิดขึ้นได้
มันถึงเรียกว่างูกินหางไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินคำว่างูกินหาง
อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้างูที่ป่วย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ใช่
พฤติกรรมของมันก็คือไม่สามารถขย่อนหรือสำลอกอะไรที่กินเข้าไปเนี่ยออกมาได้
แล้วมันก็เลยตายในสภาพแบบนี้นะคะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกด้วยแล้วก็ข้อมูลดีด้วย
ความเชื่อค่ะงูกินหาง
คือตอนเด็กร้องเพลงบ่อยนะแต่แม่งูเอ๋ย
งูกินหางเอ้ยงูกินหาง

กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว